เพราะว่าเรานั้นก็ถามคุณผู้ชมไว้เรื่องของอาหาร

หารแปลกเนี่ยที่คุณผู้ชมอยากจะให้เราไปตลอดชิมดูตลอดกินดู
เนี่ยคืออะไรที่ไหนยังไง
ส่งมาบอกกันหน่อยนะอยากกินของแปลกช่วงนี้

อยู่ที่ไหนล่ะคุณผู้ชม

ไม่ใช่อย่างนั้น อำเภอ

สีเขียวสีม่วงสีขาวอะไรก็ว่าไป
ที่ไหนยังไงส่งมาบอกด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยแล้วก็ในช่วงนี้นะครับ
เอาใจคนรักของเก่ากันหน่อย
ใครที่ชอบอะไรที่มันวินเทจเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
เขารวบรวมกันเอาไว้แล้วนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวเลยนะ
ให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษากันที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
เป็นของคนนี้ครับนายสมคิดม่วงเทศนะครับ
เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี
เขตอำเภอค่ายบางรจันทร์ก็มีแนวคิดครับ
ในการรวบรวมของเก่าสมัยโบราณ
ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของคนสมัยก่อนนู่นแหละครับ
นำเอาไปไว้ที่บ้านเลขที่สิบห้าหมู่ห้าตำบลท่าข้าม
อำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ก็จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อตามป้ายนี้ครับ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านโคบานบ้านค่าย
โคบาน มีโทรศัพท์ด้วยค่ะ
เนี่ยโทรศัพท์แบบว่าโทรศัพท์สาธารณะ
แบบเก่าซึ่งปัจจุบันไม่น่าจะเห็นแล้ว
มีของเก่าเยอะแยะมากมายที่เห็น
จักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไป
มีเรืออีกต่างหากแล้วนี่โอ้โหของเก่าเยอะแยะ
เด็กสมัยนี้เห็นแล้วงงแน่
อาจจะตกอกตกใจถามคุณพ่อคุณแม่
คุณแม่ครับคุณพ่อครับทำไมคอมพิวเตอร์มันเป็นแบบนั้น
เป็นเครื่องพิมพ์ดีด ค่ะดีดสมัยโบราณเลย

นายสมคิตเขาเล่าว่าแต่เดิมตั้งใจจะสร้างอาคาร
สำหรับเป็นที่รับแขกเพื่อนฝูงและคนที่ชอบของใช้โบราณ
แล้วก็นำของที่สะสมเท่าที่มีมาประดับตกแต่งเอาไว้
แต่ต่อมาเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าไปขอจากญาติพี่น้องบ้าง
เพื่อนฝูงบ้างก็นำมาขัดมาล้างแล้วก็นำมาประดับ
แบบที่เห็นแบบนี้นะครับเริ่มมีจำนวนมากขึ้นเรื่อย
คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะมาชมแล้วก็บอกกันปากต่อปาก
ก็ทำให้เริ่มมีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดมาเที่ยวชมครับ
นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนใกล้นะครับในระแวกนั้น
พานักเรียนนักศึกษามาเยี่ยมชมอีกด้วย
ตนเองก็เป็นผู้บรรยายนะให้ความรู้รายละเอียดแต่ละชิ้น
ว่ามันเป็นลักษณะการใช้งานแล้วก็ได้ลองสาธิตการใช้งานให้ได้ดูด้วย
ว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยก่อนเขาทำกันอย่างไร
ก็ถือว่าได้เรียนรู้กันไปนะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับท่านใดที่ต้องการจะไปเยี่ยมชมแล้วจะไปเป็นแบบหมู่คณะ
บอกเขาหน่อยแล้วกันนะจะพานักลงนักเรียนไปทัศนศึกษา
หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ครับ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้สามารถติดต่อกันไปได้นะจ๊ะ
ย้ำชื่ออีกครั้งนะครับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านโคบานบ้านค่าย
วัดสิงห์บุรี รวมของเก่าเอาไว้
ใครชอบอะไรเก่าเนี่ยของที่มันมีมูลค่าทางใจเนี่ย

ได้คุณจะโยนไปไว้ที่นั่นก็ได้เหมือนกัน
แฟนเก่าพูดเบาแล้วก็